สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับคุณบุ๊ค

เรื่องที่คุณน้ำแข็งเกริ่นมา

ใกล้ตัวเราพอสมควร

กฎหมายป้องกันการกระทำผิดซ้ำ

หวังพ้นกำแพงคุก
นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องมีกฎหมายฉบับนี้
ถ้าท่านผู้ชมติดตามข่าวสาร

เจอว่า คนที่ออกมากระ

ผิดทางเพศ มันจะ
เจอว่า หนึ่งเมายาบ้า
สองข้อมูลที่ได้ยินก็คือ

นาน บางทีก็บอกว่า

นสามหน ออกมาก็กระ
ทำความผิดซ้ำอีกหลอนยาอีก

อย่างนี้ประจำเลยครับคำ
ถามก็คือว่าเออแล้วแล้วเรา
จะป้องกันยังไงกับ
คนที่ไปติดคุกแล้ว
พอถูกปล่อยตัวออกมา แล้วก็

อะไรพวกนี้ฉะนั้น
คำตอบคือ กฎหมายฉ
บับนี้จะเข้ามา

ดับหนึ่ง ดูรายละเอียด

เทพสุธิน คุณสมศักดิ์

น บุคคลที่เกี่ยว

ภาพจิต รองอธิการ

อาญา รองอธิบดีกร

ชาติ ประชุมกันเรื่องอะไร

บังคับใช้กฎหมาย ซึ่งก

ที่ว่านี้ มีผลบังคับใช้
วันนี้ครับ ยี่สิบสี่มก
เลยวันนี้แหละ

บอกว่า เมื่อกฎหมายออกมาแล้ว

งานที่เกี่ยวข้อง ต้องบัง

เคร่งครัด เพราะว่า

อยู่หนึ่งปีเจ็ดเดือน แล้วพอออก
มาบังคับใช้แล้ว

ระทรวง ให้มันสอดคล้อง

ควบคู่กันไปด้วย อัน

ศักดิ์เนี่ย เก๋า

ว่าบ้านเราเนี่ย กฎหมายหลายฉ
บับ กว่าจะออกมาโอ้โหสู้
กันแทบเป็นแทบตาย แต่พอ
ออกมาแล้วเนี่ย การบัง
คับใช้กฎหมายหย่อนยาน ไม่ได้

คับใช้ก็หย่อนยาน ไม่สม

แทบเป็นแทบตาย นี่คือ

การบังคับใช้กฎหมาย ฉะนั้น

ก็ห่วงเรื่องนี้ ว่าออกมา

ภาพต่อเนื่องเสมอต้นเสมอปลาย ที

คัญของกฎหมายฉบับนี้ สาระ

ออกมาเนี่ย ไม่กลับไปก่อ

มาข่มขืนเขาต่อ
ยังไงคำตอบคือเขา

ป้องกัน วิธีการ
ป้องกัน หนึ่งใช้กำไร

ไปไหนมันจะบอกหมดกำไร
อี เอ็ม ผู้ที่พ้นโทษออกมา
ถ้ามีความเสี่ยงที่จะไป

กำไร อี เอ็ม กำไร

ไปถึงสิบปีเว้นแต่ว่าเออ

วางใจแล้ว ขอถอดก

อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน ค่อย
ว่ากัน ฉะนั้นการใส่

มันจะทำให้
คนที่พ้นโทษออกมา แล้วนอก
นอกทางจะไปทำความผิด

ที่นี่ คนที่ดูข้อมูล
อยู่ เขารู้หมด เพราะกำไร

ไง ฉะนั้นลักษณะ
ณะอย่างนี้จะทำให้

ถ้าคิดจะทำไป

นี้ต้องคิดหนักหน่อย

ในกฎหมายเนี่ยบอกว่า ผู้ถูกเฝ้าระวังถ้ายังมีพฤติกรรมเสี่ยง
ที่จะทำความผิดซ้ำ ดูอาการออกดูทรงออกจะทำความผิดซ้ำ
เขาจะขอคำสั่งจากศาลเอาไปคุมขังฉุกเฉิน
ได้อีกครับ พ้นโทษออกมาแล้วเนี่ยแต่เห็นท่าไม่ดี
เมายาอีกหลอนยาอีกทำท่าจะไปทำความผิดซ้ำอีก
เอาไปขังไว้แบบฉุกเฉิน เจ็ดวัน ไปขออนุญาตศาลได้เลยว่า
ไอ้ผู้พ้นโทษคนนี้นายคนนี้มีพฤติกรรมไม่น่าไว้วางใจ
เอาไปขังฉุกเฉินไว้ก่อนเจ็ดวัน ศาลท่านก็จะพิจารณาให้
แล้วสารก็ให้ความร่วมมือ วันเสาร์อาทิตย์ศาลก็รับเรื่อง
หมายถึงว่าถ้าเจ้าหน้าที่ส่งเรื่องไปขอให้ออกหมายคุมขัง ฉุกเฉิน
ศาลก็จะดำเนินการให้ไม่มีวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์นี่
นี่เป็นความร่วมมือที่จะช่วยกัน ฟังอย่างนี้แล้วเนี่ย
มันก็เบาใจได้นะครับ เบาใจได้ว่า
ไอ้ที่เราห่วงห่วงกันฟังข่าวทุกวัน ออกมาข่มขืนแล้วก็บอกว่าเคยติด
ตำรวจบอกว่าประวัติเคยติดคุกบางคนติดสองหนสามหนออกมาก็ไม่เข็ด
ทำความผิดซ้ำ เท่านั้นยังไม่พอ
สิ่งที่ ทำมากกว่านั้นก็คือว่าบุคคลที่เข้าข่ายมาตราพวกนี้
ต้องได้รับการบำบัด ตั้งแต่อยู่ในคุกก่อน
คนที่ชอบไปข่มขืนเขาพฤติกรรมอย่างนี้มีความเคยชิน
เอาไปบำบัด บำบัดโดยทีมแพทย์เขาถึงเอานักจิตวิทยาเข้าไป
เอาทีมแพทย์เข้าไปกฎหมายบอกว่าต้องบำบัดก่อน
ไม่ใช่จะพ้นโทษแล้วก็ปล่อยตัวมาง่ายดูบำบัด
ดูพฤติกรรมดูนิสัยดูความประพฤติ ชั้นหนึ่งก่อน
ออกมาแล้วใส่กำไรอีเอ็มเดินทางไปไหนมาไหน
มีความเคลื่อนไหวยังไงมีพฤติกรรมยังไงบอกหมด
ถ้าไม่เชื่อฟังดูลักษณะไม่ไม่ดีเอาไปคุมขังฉุกเฉินไว้ได้เจ็ดวันนี่
เจอเข้าไปสองสามดอกอย่างเนี้ย ผมเข้าใจว่าจะป้องกันการกระทำความผิดซ้ำได้
ฉะนั้นก็จะบอกว่าตั้งแต่วันนี้ไปเนี่ย กฎหมายฉบับนี้บังคับใช้แล้ว
แล้วหลังจากวันนี้ไปคนที่อยู่ในข่ายที่จะ ที่จะพ้นโทษออกมา
ไปดูซิว่ามีเท่าไหร่อ๋อมีอยู่ยี่สิบเก้าคนครับ
มีอยู่ยี่สิบเก้าคน ที่อยู่ในข่ายเฝ้าระวัง
อันนี้ก็คือเรื่องดีๆ ที่ ที่เป็นกฎหมายออกมาและเริ่มบังคับใช้วันนี้

ของคนที่อยู่ในระบบประกันสังคม
ถือว่าเป็นข่าวดี ระบบประกันสังคมบ้านเราเนี่ยตอดออกมาใหม่
เมื่อปีสามห้า โอ้โหตอนนั้นก็เถียงกันว่า
ระบบประกันสังคมมันจะใช้ได้หรือบ้านเรา
แต่วันนี้ผ่านมา คนก็รู้แล้วว่าอ๋อระบบประกันสังคมเนี่ย
เขาพัฒนาไปเป็นลำดับเป็นลำดับ
อย่างวันนี้เนี่ยมีข่าวมาจาก คุณบุญสงฆ์ ทัพชัยยุทธ
นี่คือ เลขาธิการสำนักประกันสังคม
คุณบุญสงฆ์ทัพชยุทธท่านบอกว่า
การเพิ่ม สิทธิประโยชน์กับผู้ประกันตน
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีอย่างนี้นะครับ
ตรวจสุขภาพส่งเสริมสุขภาพเพื่อป้องกันโหลดเลือด
ในสถานประกอบการจะนำร่องเจ็ดจังหวัด
เอาจังหวัดไหนบ้างไปหาข้อมูลกันเอาเอง
เพิ่มการให้บริการทางแพทย์ห้ากลุ่มโรค
ที่พบมากในกลุ่มผู้ประกันตน
ถ้ามีข้อบ่งชี้และตรวจเจอโรคที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์แล้ว
แต่ต้องรอคิวผ่าตัดรักษานาน

ตามไทม์ไลน์ที่ข้อตกลงไว้กับโรงพยาบาล

เช่นถ้าเกี่ยวกับโรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ย
ไปเข้าที่โรงพยาบาลจุฬารัฐสามได้ อยู่สมุทรปราการ
ไปเข้าโรงพยาบาลเทพธารินกอทมได้
โรงพยาบาลเกษมราชบางแคได้โรงพยาบาลเวิร์ดเวิร์ดเมดิคอนนนทบุรีได้
โรงพยาบาลวิชัยเวช หนองแขมได้
หัตถการโรคหลอดเลือดสมองสามารถเข้าระบบการรักษาได้ที่สถาบันโรคประสาทกทม
การผ่าตัดนิ้วในไตและถุงน้ำดีสามารถเข้าระบบการรักษาได้ที่โรงพยาบาล
สมเด็จพระยุพราชท่าบ่อหนองคาย
การผ่าตัดมะเร็งเต้านมสามารถรักษาได้ที่โรงพยาบาลบางประกอบกทม.
การผ่าตัดก้อนเนื้อที่มดลูกสามารถรักษาได้ที่โรงพยาบาลบางกอกกทม.

ฉะนั้นใครอยู่ในระบบประกันสังคม ขอให้ท่านติดตามรายละเอียดเอาเอง
นี่เป็นเรื่องดีทั้งนั้นเลยครับ
วันนี้ก็ขีดเส้นใต้มีแต่เรื่องดีๆมาบอกครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ